ความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าเป็นข่าวใหญ่เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
กรณีนายกมลวิทย์สุวรรณทัศน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี นักศึกษาชั้นปีสี่
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวาย
ถูกคนร้ายเนี่ยใช้ปืนจุดสามแปดยิงเข้าที่ตัวไปสี่นัด
แล้วก็เสียชีวิตต่อหน้าแม่เลยนะคะที่เขาช่วยแม่ขายอาหารอยู่ที่ร้านเนี่ย

ช่วยแม่ขายรัดหน้าอยู่นี่คือปากซอยหมู่บ้านวังทองเฮาวส์
ถนนนวมินซอยห้าสิบเจ็ดนะคะ
จากเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจขออนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาห้าคน
หนึ่งคือนายกฤษดานราพงศ์คนนี้เป็นคนวางแผน
สองนายประสิทธิ์ยนต์พลคนนี้เป็นมือปืน
คนที่สามนายจิรพัฒน์เพชรรัก
คนนี้เป็นคนนำทางคุ้มกันพามือปืนหลบหนี
คนที่สี่นะคะนายสหรัฐดงพระจันทร์
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พามือปืนซ้อนท้าย
และคนที่ห้าที่ถูกออกหมายจับคือนายปฏิพานเจริญชัยกุล

ทั้งห้าคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญา
วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะข้อหานัก
จับกลุ่มได้แล้วสามคนค่ะ
คือนายกฤษดาซึ่งเป็นคนวางแผนนะคะ
นายสหรัฐซึ่งเป็นคนขี่จักรยานยนต์พามือปืนซ้อนท้าย
และนายปฏิพานที่เป็นคนชี้เป้า
ส่วนอีกสองคนยังหลบหนีอยู่ค่ะ
การจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ยพลตำรวจโทสุธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งให้ชุดสืบสวนตำรวจนครบาล
ปูพรมปิดล้อมตรวจค้นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีครั้งเก่า
จุดในพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่คาบเกี่ยวในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
จนทำให้จับได้แล้วสามในห้า
คือผู้ต้องหาพอหลังจากก่อเหตุเขาหลบหนีกันไป
กบดานอยู่ที่บ้านในจังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่นำกำลังปิดล้อมแล้วก็จับกลุ่มได้นะคะ
สำหรับปมในการก่อเหตุนี้คาดว่าเกิดจากความขัดแย้งเรื่องสถาบัน
กลุ่มผู้ต้องหากับตัวผู้ตายไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวกันมาก่อนด้วยซ้ำ
เป็นเรื่องของสถาบันล้วน
คือตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำเนี่ยค่ะ
พบว่าการก่อเหตุในแต่ละครั้งเนี่ยนะเขาจะทำกันแบบโอ้โหเป็นขบวนการเลยนะ
มีคนวางแผนวางกระบวนการเป็นขั้นตอนแบ่งงานกัน
รูปแบบเป็นเหมือนองค์กรอะไรสักอย่างมีฝ่ายการเงินด้วยนะ
ฝ่ายจัดหาอาวุธก็มีฝ่ายหาเครื่องมือสื่อสาร
ฝ่ายหาเหยื่อก่อนลงมือก่อเหตุ
เขาทำกันเป็นขบวนการนะคะตำรวจบอกแบบนี้เลย
มีทั้งสิทธิ์เก่ามีทั้งนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ร่วมด้วย
เหตุผลที่ทำก็คือเรื่องของสถาบันการศึกษาทั้งที่ส่วนตัว
อาจจะไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อนนะ
แต่ต่างสถาบันกันเมื่อไหร่ก็ก่อเหตุแบบนี้
ก็มีข้อมูลที่ตำรวจเขาได้มานะ
แต่ว่าเดี๋ยวรอพบชนแถลงอย่างละเอียดพรุ่งนี้นะ
แต่ตามรายงานบอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย
จะมีการศักดิ์รูปเฟืองไว้ที่หัวไหล่
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์กลุ่มค่ะ

หมายถึงฆ่านักศึกษาอาชีวะคู่อริได้หนึ่งศพ

คือถ้าคุณไปฆ่าคู่อริได้หนึ่งคน
คุณจะสามารถสักเฟืองไว้ที่หัวไหล่ได้หนึ่งอัน
ค่ะแล้วหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ที่เป็นคนวางแผนก่อเหตุนี้ค่ะ
เขามีรอยสักรูปเฟืองที่หัวไหล่ถึงสี่รูป

หมายความว่าเขาฆ่านักศึกษาอาชีวะคู่อริมาแล้วสี่ศพ

ถ้าเป็นตามนี้มันจะน่ากลัวมากนะคะ
อาจจะเป็นแบบร่วมกันฆ่านะ

เนี่ยเขามีขบวนการใช่ ไอ้กลุ่มเนี้ยทั้งกลุ่มเนี่ย
มันก็คงไปสักรูปเฟืองได้หนึ่งเฟืองอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อ
โมงเช้าค่ะพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการ

กองบัญชาการตำรวจนครบานนะคะ
โอ้โหนี่นะจากข้อมูลตรงนี้ถือว่าน่ากลัวมาก

โหดร้ายมาก ใช่แล้วข้อมูลก็คือว่าไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวเลย
แค่ต่างสถาบันเป็นสถาบันอริกันเท่านั้น
คือสัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยเขาเอาไว้ในเชิงของการยกย่องคุณงามความดีไง
อย่างถ้าทีมฟุตบอลทีมชาติไปได้แชมป์ฟุตบอลโลก
เขาก็จะปักดาวไว้ได้หนึ่งดวง
แต่ไอ้พวกนี้มันเอาไปทำเรื่องที่มันแบบโอ้โหมันเลวมากอะ
คือแบบไปฆ่าคนคนหนึ่งที่เป็นสถาบันคู่อริของเรา
แล้วนายจะได้สักเฟืองหนึ่งเฟือง
มันไม่ใช่ความภูมิใจที่คุณไปฆ่าคนได้นะ
แล้วคุณมาสักติดตัวไว้โอ้ภูมิใจนะผ่านไปแล้ว
หนึ่งศพสองศพสามศพอย่างนี้มันไม่ใช่ไง